แล้วพอจะยูเทิร์นรถที่มาทางตรงชนเต็ม
แล้วเหตุนี้มีคนเสียชีวิตค่ะ
พี่สาวก็ต้องโดนอย่างนี้เขาใจเย็นได้ยังไงอะ

แล้วก็ช็อตที่ร้องห่มร้องไห้

คือขี่มาเป็นนางสาวอ้อยเฮงนะคะ

คุณผู้ชมจังหวะนี้เธอกำลังจอดรอสัญญาณไฟอยู่
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
โอ้โห มอเตอร์ไซค์พอเลี้ยวข้ามไปแล้วปั๊บเนี่ย
จังหวะนั้นรถสีขาวขับมาทางตรงมาแบบเร็วมากค่ะ

ชนปึ้ง แล้วรถยังไปต่อนะคะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ของนางสาวอ้อยแล้วร่างของเธอเนี่ย
ก็เสียชีวิตอยู่ตรงพื้นถนนนะคะ
สภาพนะเธอกระเด็นตกลงมาจากรถแขนหักขาขาขาหัก

ซึ่งตอนที่ไปถึงตอนแรกน่ะตัวเธอยังไม่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่แพทย์จากโรงพยาบาลประจันตคามมาตรวจสอบ
โอ้โหทั้งพ่อแล้วก็สามีร้องห่มร้องไห้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอน
ประจันตคามกบินบุรีค่ะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นขับรถตามมอเตอร์ไซค์ของนางสาวอ้อยมา
แล้วนางสาวอ้อยกำลังยูเทิร์นค่ะ
โอ้รถพุ่งมาทางตรงชนอย่างจังนะคะ
ส่วนคนขับรถคู่กรณีนายภูวเดชบังเรืองอายุห้าสิบหกปี
ขับรถจะไปรับผู้บริหารโรงงานจะไปส่งที่โรงแรมในกบินบุรี
แต่มอเตอร์ไซค์ขี่ออกมาแล้วเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้มองอะไรเลย
ตัวเขาพยายามหักหลบแล้วลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เราจอดรอเพื่อกลับรถตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม

แต่เขาไม่หยุดเขาก็ยังตามมาอย่างนั้นเขาก็เลยชนเลย
ถ้าเขาหยุดมันก็ผมก็หักคนไงอันนี้เขาไม่หยุดไง
ให้คุณผู้ชมฟังทั้งสองเสียงเลยนะเสียงแรกคือคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เสียงที่สองคือคนที่ขับรถมาทางตรงแล้วก็พุ่งชนเนี่ยนะคะ
ตำรวจที่สพประจันตคามเนี่ยก็ตรวจสอบดู
มอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่ตรงเสาไฟส่องสว่างสภาพพังยับเลย
ส่วนรถคันที่พุ่งชนด้านหน้าก็ยับเหมือนกันค่ะ
ก็ต้องเอาตัวคนขับรถยนต์คู่กรณีเมื่อกี้ค่ะ
นายภูวเดชนะไปสอบปากคำหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนศพของนางสาวอ้อยเนี่ยก็ต้องนำให้ชนะสูตร
เพื่อมอบให้ญาติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ